จังหวัดเลยหน่อยที่นี่งานใหญ่งานดอกไฟเมืองเลย
จำได้ใช่ไหมคะคุณงานใหญ่งานนี้ผู้ว่าเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยจ้า
นี่พามาบรรยากาศที่นี่เงยที่นี่เขาเรียกว่างานดอกไฟล์

งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันผูกสัมพันธ์รักแน่ นี่ถ้าเสียงมาแบบ

ไม่ไม่ใช่เสียงอย่างนี้ไม่ใช่แบบที่คุณร้องมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็พี่จินตราภูลาบร้องไว้ดิฉันก็ได้เท่านี้จริงเห็นไหม
เห็นไหมคุณเขามีแบบว่าพิธีที่แบบน่ารักมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
งานกาชาติดอกไฟบานสืบสารวัฒนธรรมไทยเลยประจำปี สองพันห้าร้อย
จัดขึ้นที่ลานสนามกีฬาจังหวัดเลยตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองเลยนะคะ
วันก่อนเขาจัดพิธีบวงสวงศาลหลักเมืองแล้วก็จัดขบวนพาเรทยิ่งใหญ่ไปแล้ว

มีนี่เมื่อกี้เห็นไหมขนเอานางรำมานะคนเดินพาเรทขบวนผีตาโขนขบวนผีขนน้ำ
ขบวนผีบุ้งเต้ารวมถึงนักดนตรีรวมหลายร้อยชีวิต
มาเดินเปิดกันอย่างยิ่งใหญ่เลย
แล้วเมื่อช่วงประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยค่ะคุณชัยธวัฒน์เนียมสิรินะคะ
ปรากฏตัวพร้อมกับชุดที่ทำให้คนภายในงานต้องเซอร์ไพรส์และตกใจกันทั้งงาน
เนื่องจากผู้ว่ามาในชุด ชุดชุดชุด
โอ้ยตายแล้ว เฮ้ยมาหลงงานหรือเปล่า

ออกไป โอ้ โอ้

ตามมาตรการของทางภาครัฐ
เพื่อให้คนที่มาร่วมงานปลอดภัยสบายใจว่า

เป็นผมตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้ว แตกแล้ว

ปั๊บปุ๊บปั๊บปูดปั๊บปืด

งานนี้เขาต้องทำตามมาตรการของทางภาครัฐด้วย
นะคะแล้วงานกาชาติครั้งนี้ก็มีการ
ในงานดอกไฟล์บานสืบสารวัฒนธรรมไทยเลย
แต่เขาก็จะมีการปรับรูปแบบงานให้มันเหมาะสม
แล้วก็ยังคงความสนุกสนานให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน

คืองานกาชาติแต่ละจังหวัดมันเป็นงานใหญ่อะ
แล้วมันเป็นงานที่แบบทุกคนรอคอย
มันก็พูดยากเหมือนกันว่าในช่วงสถานการณ์โควิดสิบเก้านี้

บรรยากาศการออกไปเที่ยวงานกาชาติไปซื้อของไปดูการแสดง
แต่มันก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมตามยุคสมัยไป
จังหวัดเลยผมบอกเลยว่าเป็นจังหวัดที่มีเสน่ห

เคยไปเลยค่ะไปเลยไปเลยไปเลยไปเลยไปเลย
วันนี้นะไม่ได้สาระอะไรหรอกเชื่อ